สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ

เช่นเคยค่ะพลอยกลับมาแล้วแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฤดูการการเกณฑ์หารใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
และในวันนี้พระเอกหนุ่มเจมส์มาค่ะ
เขาเดินทางไปเพื่อขอสละสิทธิ์ผ่อนผัน
พร้อมลุ้นจับใบดำใบแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุทอง
แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะคะ
พร้อมกันนี้ยังตัดสินใจลุ้นจับใบดำใบแดงไปเลยนะคะ
เนื่องจากว่าเคลียร์งานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องการเรียนในระดับปริญญาโทตอนนี้เนี่ย
เหลือเก็บวิชาอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น

จะพร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
หลังจากเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนนะคะ
เออก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ยืดอกแบบแมนเลย

ส่วนนักแสดงหนุ่มหนึ่งในแก๊งนายบายนายอย่าง
ปเช่ศิวกรก็ขอเข้าใช้สิทธิ์ผ่อนผัน

ที่โรงเรียนสุเหล่าดอนสแก่ลาดพร้าวเขตวังทองหลาง
โดยเตรียมเอกสารจากมหาวิทยาลัยมายื่น
และเราก็ได้ทราบสาเหตุจากคนดูแลนักแสดงหนุ่มนะคะ

เนื่องจากว่าตอนนี้ติดเรียนปีที่๓
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะศิลปศาสตร์อินเตอร์นั่นเองนะคะ

ปีหน้ามาลุ้นกันใหม่ว่าปอเช่เนี่ย
จะขอสละสิทธิ์การผ่อนผันลุ้นจับใบดำใบแดงเลยหรือเปล่า

แต่ปีนี้มีศิลปินดาราหลายท่านนะคะที่เดินทางไปผ่อนผันบ้าง
แล้วก็อย่างเจมาก็มีเหมือนกันที่ไปลุ้นจับใบดำใบแดง
คนลุ้นลุ้นที่มากกว่าจับใบแดงใบแดงคือ
ลุ้นให้ผู้ชายเนี่ยถอดเสื้อให้หนุ่มถอดเสื้อ
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะว่าบันเทิงไทยรัฐช่วงท้ายของเราเนี่ย
ช่วงเย็นจะมีอะไรให้อัปเดตกันบ้างสำหรับข่าวนี้นะจ๊ะ